เรื่องของสัตว์อีกนะฮะก็คือพยูนตอนนี้เจ้าหน้าที่พบซากพยูนเกยตื้น
ตายบนเกาะลิบงนะครับถือว่าเป็นพยูนที่ตายตัวที่สิบเอ็ดของปีนี้แล้ว
แล้วก็ซากของพยูนปรากฏว่ามีคนมาตัดชิ้นส่วนบางส่วนไป
เจ้าหน้าที่เชื่อว่าคนที่มาเจอซากพยูนแล้วมาตัดชิ้นส่วนไปเนี่ย
เอาชิ้นส่วนเหล่านั้นไปทำเครื่องลางของขลังนะครับ
ชาวประมงพื้นบ้านบนเกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรังได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่
เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหมู่เกาะลิบงนะครับคือชาวประมงเขาแจ้งเจ้าหน้าที่นะ
หลังจากพบซากพยูนเกยตื้นที่หาดบ้านหลังเขา
ตรวจสอบเป็นพยูนโตเต็มวัยครับแต่ไม่ทราบเพศยาวประมาณสามเมตรแล้ว
สภาพเน่าเหลือแต่เนื้อกับหนังส่วนกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อบางส่วนหายไป
มีรอยของมีคมกรีดแล้วก็ตัดตามแนวลำตัวด้วย
คาดว่าตายมา ห้าถึงเจ็ด วันแล้ว
เจ้าหน้าที่ได้เคลื่อนย้ายซากมาไว้ที่ท่าเรือหาดยาว
แล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้ที่โรงพักกันตังนะครับ
และเจ้าหน้าที่ก็คาดว่าซากพยูนตัวนี้เนี่ย
ก็เป็นตัวเดียวกับที่ประธานมะคุเทศจังหวัดตรัง
พบว่าลอยอยู่กลางทะเลตรังเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา
ห่างจากชายหาดไปประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร ในสภาพไส้ทะลักที่หน้าท้องนะครับ
แล้วก็ถ่ายภาพไว้ได้แบบนี้

แต่เมื่อพยูนมันตายแล้วก็ซากมาเกยชายหาดกลับ
เพราะว่ามีกระดูกแล้วก็เนื้อบางส่วนหายไป
ก็เลยคิดว่ามีคนที่พบซากพยูนที่มาเกยตื้นอยู่ตรงนี้
มาแอบตัดไปทำเครื่องลางของขลังนะฮะ
หลังจากนี้ก็จะได้นำซากพยูนไปผ่าชนะสูตรที่ศูนย์วิจัย
และพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอันดามัน
เพื่อหาสาเหตุการตายของมันต่อไปนะครับ